ทำให้มีคนตายคารถถึงสี่คนนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุที่ลบบุรีฮะ
รถกระบะคันนี้เป็นรถที่พาพ่อค้าแม่ค้า

คือไปรับลอตเตอรี่มาจากจังหวัดเลย

แล้วก็จะเดินทางกลับมาที่จังหวัดของเขา
ปรากฏว่าผ่านเส้นทางลบบุรี
โอ้โหนี่ฮะเป็นอุบัติเหตุใหญ่
ที่ทำให้รถคันนี้เสียหลักลงข้างทาง
แล้วคุณดูนะหลังคงหลังคาของรถกระบะคันนี้

พบศพในรถกระบะเนี่ย

ส่วนคันนี้มีผู้โดยสารมากันเจ็ดคน

ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสายสระบุรีหล่มศักดิ์สาย ยี่สิบ
หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ นะครับ
ที่ตำบลดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีนะครับ
เป็นถนนสี่เลนช่วงระหว่างยูเทิร์น
พบรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกอ้อยยี่ห้ออิซูซุ
สีน้ำเงินขาวทะเบียน แปดสองห้าสามสามหนึ่ง ลพบุรี
จอดอยู่ริมทางมีร่องรอยการถูกชนที่ด้านท้ายนะครับ
ห่างออกไปไม่ไกลพบรถกระบะอิซูซูสีเทา
ทะเบียนบ่อใบไม้พอพานสี่หกห้าเจ็ดจังหวัดเลย
เสียหลักพุ่งตกลงไปข้างทางครับ

ตรวจสอบภายในรถอย่างที่บอกคุณผู้ชม
ว่ามีคนติดอยู่ภายในรถหลายราย
กู้ภัยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสามราย
แล้วก็มีที่เสียชีวิตคาที่ภายในรถอีกสี่รายนะครับ
จากการตรวจสอบทราบว่าช่วงเกิดเหตุรถสิบล้อบรรทุกอ้อย
มีนายสำเนาโนนพยอมเป็นคนขับ
ได้ขับรถแล้วก็มาถึงจุดนี้เพื่อจะยูเทิร์นคุณ
ยูเทิร์นของรถใหญ่ก็ต้องจอดขวางหลายเลนใช่ไหมฮะ
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถกระบะคันนี้
ขับมาด้วยความเร็วสูงไม่สามารถหลบหรือว่าเบรกได้ทันนะครับ
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกอ้อยอย่างแรง
รถกระบะเสียหลักตกข้างทาง
หลังเกิดเหตุคนขับรถบรรทุกอ้อยทิ้งรถแล้วก็หลบหนีครับ
ทีนี้ญาติของผู้เสียชีวิตนะคุณ
ซึ่งเป็นรถอีกคันที่ขับตามกันมานี่แหละคุณนี่ฮะ
คือไปรับลอตเตอรี่มาจากเลยใช่ไหมฮะมาจากวังสะพุง
จะกลับพื้นที่ผ่านเส้นลบบุรีขับตามกันมาสองคัน
ปรากฏว่าคันแรกชนจนมีคนตายสี่คนเจ็บสาม
ทีนี้ญาติที่ขับตามหลังมานะโอ้โหต้องจอดฮะ

เมื่อเห็นผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บนะครับ
ทีนี้ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทั้งหมด

เพื่อมาขายลอตเตอรี่ตามจุดต่างในพื้นที่ภาคกลาง
แต่ว่ามาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะฮะก็เสียใจอย่างหนักครับ
ขณะนี้ตำรวจสพพัฒนานิคมอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็ตามตัวคนขับรถบรรทุกอ้อย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะครับ